ส่วนที่จังหวัดบุรีรำนะคะมีเหตุสลดเกิดขึ้น
เรื่องของเด็กจมน้ำอันนี้ต้องเตือนจริง
บ่อยครั้งมากเวลาเด็กที่ไปเล่นน้ำโดยลำพัง
ไม่มีผู้ปกครองไม่มีผู้ใหญ่อยู่นะคะ
น้องแน็กค่ะอายุสิบเอ็ดเรียนอยู่
ปห้าไปเล่นน้ำกับเพื่อน

ซึ่งคนแถวนั้นไปเตือนแล้วรอบนึงบอกว่าช่วงนี้ฝนตกหนักน้ำเยอะ
แล้วก็น้ำมันเชี่ยวด้วยอย่าเล่นกันเลยพอเถอะ
กำลังจะเลิกเล่นอยู่แล้วมีเพื่อนรุ่นพี่ไปเสริม

แล้วบอกน้องแน็กว่าเดี๋ยวสอนว่ายน้ำให้
น้องแน็กอะว่ายน้ำไม่เป็น ดูน้ำสิมันเชี่ยวขนาดเนี้ย
แล้วน้องแน็กก็เลยอยากว่ายน้ำเป็นไง อะไหว้ ไม่เป็นไรไหว้เดี๋ยวฝึกว่ายน้ำ
สุดท้ายหมดแรงแล้วน้ำมันเชี่ยวแล้วน้ำมันเยอะ
ช่วงนี้ฝนตกจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนอะ เนี่ยค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คลองบ้านใหม่หมู่สี่อำเภอเมืองบุรีรำนะคะ
ตำรวจสพเมืองบุรีรำไปตรวจสอบพร้อมกับทางกู้ภัย
ก็ไปงมค้นหาค่ะจุดตรงนี้เป็นคลองส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด
มันก็เลยค่อนข้างลึกเจ็ดเมตรได้กระแสน้ำเชี่ยวด้วย
ช่วงนี้ฝนเยอะด้วยน้ำยิ่งเยอะน้ำยิ่งเชี่ยว
กู้ภัยงมหาร่างของน้องแน็กเป็นชั่วโมงค่ะ
สุดท้ายเจอเจอร่างของน้องแน็กเด็กชายธวัชชัยอยู่เย็นอายุสิบเอ็ดปี
เรียนอยู่ปห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
เนื้อตัวคือซีดแล้วใส่กางเกงชั้นในตัวเดียว
จากการสอบถามชาวบ้านชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุน้องแน็กไปเล่นน้ำกับเพื่อนชั้นเดียวกัน
แล้วก็มีรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกันไปเล่นน้ำด้วยนะคะ
รวมแล้วเนี่ยหกคนน้องแน็กว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
ก็เลยถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวพัดร่างจมหายต่อหน้าต่อตาเพื่อน
พอนำร่างน้องแน็กขึ้นมาได้เนี่ยนะคะ
คุณตาคุณยายของน้องแน็กเนี่ยร้องไห้ไม่หยุด
โผล่เข้ากอดร่างของหลานชายร้องไห้แทบขาดใจคุณผู้ชม
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ
นางจินดาเกรำอายุห้าสิบสี่ปี
เขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อวานนี้สักบ่ายโมงได้
เธอก็กำลังกลับจากไปดูข้าวที่ทุ่งนา
เห็นเด็กเล่นน้ำกันอยู่สี่คนนะคะ
ตะโกนเตือนแล้วนะว่าเลิกเล่นเถอะน้ำมันลึกน้ำมันเชี่ยวฝนตกด้วยช่วงเนี้ย
แต่เด็กก็ไม่ฟังไงก็ได้ยินเสียงเด็กตะโกนอีกทีก็คือเด็กจมน้ำแล้วอะ
เธอก็เลยรีบไปดูค่ะเห็นเลยว่าน้องแน็กกำลังจมน้ำ

เห็นท่าไม่ดีรีบเรียกชาวบ้านให้มาช่วยด้วยแต่ก็ไม่ทัน
นางจินดาบอกว่าเสียใจมากที่ช่วยน้องแน็กไม่ได้
คือเห็นภาพน้องแน็กจมน้ำไปต่อหน้าต่อตา
ภาพนี้มันยังติดตาติดใจเธออยู่เลยมันสะเทือนใจมากค่ะ
กับเพื่อนๆเขาที่มานั่นแหละเขา อืม เสียใจที่ ที่ไม่สามารถช่วยลูกหลานในบ้านได้ เราเป็นคนเดียวด้วย
ถ้าเขาฟังอยู่ มีอะไรจะบอกเขาไหมครับ?
ยายคงบอกว่ายายเสียใจที่ยายช่วยเองไม่ได้นะ

มันเห็นภาพติดตา

คือคนที่เห็นเหตุการณ์ยังแบบ
เสียใจมากที่ช่วยเอาไว้ไม่ทันนะคะ
ทีมข่าวไปถึงบ้านของน้องแน็กเลยนะคะ

คุณตาประนอมด้วงประโคนอายุ๕๓
คุณตาบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็บอกน้องแน็กแล้ว
ว่าให้อยู่บ้านอย่าออกไปไหนคือเตือนแล้วอะค่ะ
เพราะว่าทางครอบครัวเขาไปช่วยงานศพเพื่อนบ้าน
แน็กก็บอกคุณตาว่าไม่ไปไหนหรอก

คุณตาก็เลยบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะหนีไปเล่นน้ำกับเพื่อน

ตลอดว่าอย่าไปเล่นน้ำนะเพราะกลัวจะจมน้ำ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาเกิดเหตุสลดขึ้นจนได้ ไปงานศพเขาพอกลับมาปั๊บ เอ๊ะหลาหลานหายรถจักรยานก็หายผมก็นึกว่ามันไปเที่ยวกับเพื่อนมันแถวนี้ พอขึ้นบันไดบ้านปุ๊บเห็นผู้หญิงสองคนเข้ามาบอกว่า ตา หลานตา จมน้ำอยู่บ้านใหม่ผมก็รีบคว้ามอเตอร์ไซค์ไป
ถึงปั๊บน้ำกำลังเชี่ยวอย่างแรงเลยผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
น้ำมันลึกโพดน้ำมันตั้งเจ็ดเมตรแปดเมตร

ตกใจหมดเลยพูดอะไรไม่ออกเลย
เขาบอกมันแล้วว่าอยู่บ้านนะลูก

พอผมกลับมาก็หายจักรยาน
นี่แหละผลสุดท้ายมันก็เป็นแบบนี้แหละ

อืมคุณตาเสียใจมากค่ะ
คุณตาบอกว่าพ่อกับแม่ของน้องแน็กเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัด
วันหยุดน้องแน็กก็เล่นเกมดูทีวีอยู่บ้าน

ซึ่งทีนี้ค่ะพ่อกับแม่ของน้องแน็กทำงานอยู่กรุงเทพ
ก็ต้องเดินทางมาที่นี่เพราะว่าน้องแน็กเสียชีวิตแล้วมาด้วยหัวใจสลาย
คนเป็นพ่อเป็นแม่นายชาตรีอยู่เย็นอายุสามสิบค่ะ
นางวันนาด้วงประโคมอายุยี่สิบแปดค่ะคุยกับนักข่าวของเราคุยไปร้องไห้ไป
บอกเลยว่าอยู่กรุงเทพไปทำงานไม่ค่อยได้กลับบ้าน
เพราะว่าต้องทำงานเก็บเงินส่งเสียครอบครัวก็ฝากน้องแน็กไว้ให้คุณตาคุณยายดูแล
พอรู้ข่าวว่าน้องแน็กจมน้ำตายเนี่ยนะโอ้โหคนเป็นพ่อเป็นแม่ทำอะไรไม่ถูกเลยอะค่ะ
เสียใจมากยังทำใจไม่ได้ลูกชายคนเดียวนะคะ
บอกว่าช่วงเช้ายังโทรศัพท์คุยกันอยู่เลยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ให้เป็นอุทาหรณ์กับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคน
ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับลูกนะคะ
น้องเขาจะเป็นเด็กร่าเริงไม่ดื้อไม่สนค่ะ
เขาจะเป็นคนเงียบปกติเขาจะอยู่บ้านตลอด
เขาจะไม่ไม่ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกค่ะ
แต่ช่วงที่เกิดเรื่องนะคะไม่รู้อะไรยังไงเขาถึงได้ ไปเล่นน้ำ
ไม่คิดว่าจะเกิดกับครอบครัวตัวเองค่ะ
เคยเห็นแต่แบบเกิดกับครอบครัวคนอื่นค่ะ
พอมาเกิดกับครอบครัวตัวเองก็รับไม่ได้เหมือนกันค่ะ มัน
มันย้อนเวลาไปไม่ได้ทุกอย่างมันมันสายเกินไป
เราทำได้เท่าแค่ทำใจครับ แล้วก็ฝากถึง
บุคคลที่มีหลานนะฮะเล็กนะฮะก็ดูแลลูกหลานให้ดีครับผม
ก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ ส่วนเพื่อนของน้องแน็กที่ไปด้วยกันวันเกิดเหตุ
บอกว่าจริงแล้วก็เตือนน้องแน็กแล้วนะคะ
ว่าน้ำตรงนั้นเนี่ยมันลึกแต่น้องแน็กเนี่ยก็ไม่ฟัง
แน็กบอกว่าอยากจะหัดว่ายน้ำอยากจะหัดว่ายน้ำให้เป็นให้ได้
ซึ่งเพื่อนบอกว่าตอนที่เห็นน้องแน็กจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาตอนนั้นรู้สึกเสียใจมาก
เพราะว่าเพื่อนคนนี้ก็คือน้องแน็กเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเพื่อนที่นิสัยดีคนหนึ่งของเธอเลยนะคะ
สำหรับพิธีศพของน้องแน็กเนี่ยก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาหนึ่งคืน
แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจศพที่วัดชุมพรวิสัยในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเราเล่าข่าวลักษณะแบบนี้อยู่บ่อย
เรื่องของเด็กกับน้ำเนี่ยต้องระวังจริงมันอันตรายนะคะ
บางทีเห็นน้ำนิ่งเราไม่รู้หรอกมันลึกขนาดไหนมันเชี่ยวขนาดไหน ใช่